ก่อนหน้านี้โฆษกภักดิ์สันนิบาตแห่งชาติ

จะไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีใดในรัฐบาลชุดใหม่
แต่ว่าการเปิดเผยล่าสุดของประธานรัฐสภาพม่า
ระบุว่านางซูจีเป็นหนึ่งในรายชื่อ
ที่จะถูกเสนอชื่อในคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับ
แล้วก็อาจจะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีถึง สี่ กระทรวงด้วยกัน
ในมานวินข่ายทันประธานสภาสูงระบุนะครับว่า
มีการอ่านรายชื่อของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ของพม่า
รัฐสภาพม่าได้รับทราบในวันนี้
โดยชื่อของนางองซานซูจีเป็นชื่อแรก
ตามมาด้วยดรอองตูและนายทันซินหม่อง
โดยก่อนหน้านี้นะครับยังคงไม่แน่ชัดว่านางซูจี
จะเข้ามาเป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีหรือไม่
เพราะเธออาจจะทำหน้าที่บริหารประเทศ
โดยอยู่เบื้องหลังนายถิ่นจอ
เนื่องจากรัฐธรรมนุนพม่าจะห้ามรัฐมนตรีบางกระทรวง

ซึ่งถึงแม้จะยังไม่แน่ชัดว่านางซูจี
จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงใดนะครับ
แต่ก็มีแหล่งข่าวในสภารายงาน
ว่านางซูจีมีชื่ออยู่ใน สี่ กระทรวง
ก็คือรัฐมนตรีประจำสำนักประธานาธิบดี

รัฐมนตรีกระทรวงไฟฟ้าและพลังงาน
รวมไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าในท้ายที่สุดแล้ว
นางซูจีจะดูแลทั้ง สี่ กระทรวงเลยหรือไม่นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการคาดการณ์นะครับว่า
อย่างน้อยนางองซานซูจีน่าจะดำรงตำแหน่ง
รัฐมนตรีต่างประเทศเพราะว่าจะทำให้เธอ
ได้มีเก้าอี้ไปนั่งในสภาความมั่นคง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะครับ
ขณะที่รายชื่อของรัฐมนตรีที่เสนอในครั้งนี้
ของรัฐบาลชุดก่อนรวมทั้งสมาชิกของคนในกองทัพ
ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่านางซูจี
ต้องการจัดตั้งรัฐบาลผสมจากหลายฝ่าย
เพื่อให้เกิดความราบรื่นในการบริหารประเทศครับ